ช่วงนี้มาอัปเดตชีวิตเจ้าบุญรอดกันหน่อยนะคะสุนัขโชคดีจริงๆที่ลอยคออยู่กลางอ่าวไทยว่ายน้ำมาเนี่ย
อย่างน้อยน้อยอาจจะมีสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรได้มาเกาะอยู่ที่แท่นขุดเจาะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาเห็น
ก็เลยช่วยมันขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยตอนนี้มันถึงฝั่งแล้ว คือไอ้จุดบริเวณแท่นขุดเจาะตรงเนี้ย
มันห่างจากฝั่งประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตร แต่เจ้าบุญรอดเนี่ย ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันมาจากจุดไหนของทะเลนะมันอาจจะตกจากเรือประมง
กลางอะไรยังไงไม่รู้ว่าห่างจากแท่นขุดเจาะเท่าไหร่
แต่ดูจากทรงแล้วก็มาไกลพอสมควรนะคะ แล้วมันก็ไหว้เข้ามาหาแท่นขุดเจาะ
ใช่ แต่อีกสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรเนี่ยคือแท่นขุดเจาะ
กับฝั่งอืมทีนี้พอช่วยเหลือขึ้นมาได้ก็ดูแลกันไปบนเรือก่อนเนี่ยนะคะ
บนแท่นขุดเจาะตรงเนี้ยแล้วตอนนี้มันถึงฝั่งแล้วที่สงขลาค่ะ
ก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะพนักงานแท่นขุดเจาะที่ช่วยเหลือเนี่ย
เป็นพนักงานของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด สี่ คนนะคะ
ที่ไปช่วยมันไว้ในวันที่ สิบสอง เมษายน วันนี้เจ้าบุญรอดถูกส่งตัวจากแท่นขุดเจาะกลางทะเลไปกับเรือ
ในพื้นที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีคนเอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองมาคล้องคอต้อนรับด้วย
เรียกรอยยิ้มให้หลายคนได้ดูสิแม้กระทั่งเจ้าบุญรอดก็ยิ้มนะจ๊ะ
หมายิ้มหาดใหญ่และกลุ่มอาสาประชาชนคนรักสัตว์สงขลาเนี่ย ครับ
พาเจ้าบุญรอดไปตรวจร่างกายแล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บกับทีมสัตวแพทย์
สถานพยาบาลสัตว์หมอไก่สองทะเลสัตวแพทย์ในอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ว่าเจ้าบุญรอดก็มีอาการอ่อนเพลียอยู่นะครับมีบาดแผลที่เท้าด้วยจากการถูกเพลียงแล้วก็หอยบาด
ตอนที่มันตะเกียกตะกายเกาะขาแท่นขุดเจาะอยู่นะฮะแล้วก็มีขนร่วงเป็นกระจุกจากการถูกน้ำทะเลกัด
ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่สถานพยาบาลอีกสักระยะหนึ่งนะครับจนกว่าอาการจะดีขึ้น
และหนึ่งในทีมงานอาสาบ้านหมายิ้มหัดใหญ่ บอกว่าหลังจากทีมสัตวแพทย์ตรวจร่างกายแล้วก็รักษาอาการเบื้องต้นแล้ว
ยังต้องรอค่าผลเลือดของเจ้าบุญรอดอีกสักสองสามวันเพื่อตรวจสอบดูว่าระบบภายในผิดปกติหรือไม่
เนื่องจากคาดว่าเจ้าบุญรอดน่าจะลอยคอแช่น้ำอยู่นานหลายวัน แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะ รับไปเลี้ยงดูชั่วคราวให้ก่อนนะฮะ Watch Dog Thailand จะเลี้ยงดูชั่วคราวให้ก่อน
ก่อนจะส่งมอบให้กับผู้ที่จะขอไปอุปการะต่อไป

เป็นนักวางแผนนอกชายฝั่งบริษัทเชฟรอนนะครับ

คนที่เขาโพสต์ลงสังคมออนไลน์ด้วยเดี๋ยวพอหายดีก็จะรับไปเลี้ยงต่อนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาตั้งใจว่าจะรับเจ้าบุญรอดเนี่ยไปเลี้ยงดูไว้ที่บ้านที่จังหวัดขอนแก่น
ส่วนสาเหตุที่มันไปลอยคออยู่กลางทะเลก็คาดว่าอาจจะเป็นสุนัขที่ชาวประมงเขาเลี้ยงดูไว้แล้วมันก็พลัดตกลงไปในทะเล
ก็โชคดีไปเจอกับแท่นขุดเจาะใกล้พอดีก็เลยว่ายน้ำเอาชีวิตรอดไปเกาะอยู่ตรงเสาตรงนั้นพอดี
ก็บุญรอดของจริงนะคะรอดแล้วตอนนี้มีเจ้าของใหม่แล้วนะคะ